ปล่อยตัวแล้วฮะ ก็นึกว่าใครโดนจับอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
แต่ว่าทางสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย
ประกาศยืนยันที่ปล่อยตัวธนบูลเกษารัฐ
ปราการทีมชาติไทยแล้วนะครับ
ให้กับเชียงรายยูไนเต็ดหลังจากทำการย้ายตัวครั้งนี้
ก็จะถือว่าเป็นการย้ายตัวที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์
การย้ายทีมของแข้งไทยนะครับ
แล้วก็ยังแสดงให้เห็นมูลค่าของไทยลีกที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ การย้ายทีมของธนบูรณ์เกษารัตน์นักเตะสารพัดประโยชน์ทีมชาติไทยจากเมืองทองยูไนเต็ดสู่เชียงรายยูไนเต็ดนับเป็นการยกระดับวงการฟุตบอลไทยอีก
ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง ห้าสิบ ล้านบาท
ซึ่งมากกว่าค่าตัวในการย้ายทีมของเจมี่ วาร์ดี้
ดาวยิงพรีเมียร์ลีกที่เลสเตอร์ซิตี้
ซื้อตัวมาจากฟลีตวูดทาวน์
หรือชินจิคางาวะที่ย้ายจากเซเรโซโอซาก้า

เมื่อปี สองพันสิบ ถึง สอง เท่าตัว

มูลค่าของนักฟุตบอลไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด

การย้ายตัวข้ามฝากของธีรทรบุญมาทัน
จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาสู่เมืองทองยูไนเต็ด
มีมูลค่าถึง สามสิบห้า ล้านบาท
และจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ

ได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำ
ที่พร้อมทุ่มงบประมาณในการดึงตัวไปร่วมทัพ

ของการซื้อขายนักฟุตบอลระบุว่า
ปัจจุบันประเทศไทยขยับมูลค่าขึ้นมา
เป็นลีกระดับต้นของทวีปเอเชียอย่างเห็นได้ชัด
โดยมีมูลค่าราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่น ยูโร
หรือประมาณ สองพันสี่สิบแปด ล้านบาท
ซึ่งนับเป็นอันดับที่ ห้า ในโซนเอเชียตะวันออก
และเป็นอันดับที่ เก้า หากนับจากทั้งทวีป
แม้จะน้อยกว่าไชนีสซูเปอร์ลีกของจีน

ในการซื้อนักเตะมาร่วมทีมอยู่ประมาณ ห้า เท่า
แต่นั่นก็แสดงถึงการก้าวกระโดดของลีกไทย
หากมองย้อนไป สี่ถึงห้า ฤดูกาลที่แล้ว

เฮเบอร์ตี้ เฟร์นันเดส ได้สร้างสถิติ
การย้ายตัวจากราชบุรีมิตรผล เอฟซี
ไปร่วมทีมอัลชาบาฟในหลีกซาอุดีอาระเบีย
ด้วยค่าตัวสูงถึง แปดสิบ ล้านบาท
ซึ่งก็ยืนยันถึงมูลค่าของลีกไทย
ที่เพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดี
ส่วนปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มมูลค่าของลีกก็คือ

สุพรรณบุรี เอฟ ซี บางกอกกลาส เอฟ ซี

ที่จะกลายเป็นสโมสรเจ้าบุญทุ่มรายใหม่
การย้ายตัวของผู้เล่นชั้นนำของเมืองไทย
จะยังมีให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้เห็นอีกอย่างแน่นอน
แต่ทั้งนี้ทุกฝ่ายจะต้องพัฒนาภาพรวม
ของฟุตบอลลีกไทยอย่างยั่งยืนในทุกรูปแบบ

อันเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาทีมชาติไทย